เขาก็บอกว่าคือมวยไทยของเรานี่แหละ

รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเล่นกีฬา

แต่จริงแล้วอยากให้ลูกได้เหรียญทองอย่างเดียว
ทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนได้เหรียญทอง
ไหนๆคุณคแมร์กับมวยไทยจะทะเลาะกันแล้ว

เคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรง

เจวรปัตรครับทุกวันพฤหัสบดี

ในช่วงกลางปีนี้ครับจะมีมหากรรม

จัดขึ้นที่กัมพูชาอย่างที่เราทราบกัน

อย่างมวยไทยไม่ได้ถูกบรรจุเข้าไป
ในการแข่งขันครั้งนี้เนื่องจากว่าเจ้าภาพ
อย่างกัมพูชาเองเนี่ยเขาเลือกที่จะ

ไม่พอใจจนสหพันธ์มวยไทย
ประกาศแบนทุกชาติที่ลงแข่งขัน

แล้วก็เกิดเป็นประเด็นดราม่า
ถึงเจ้าภาพว่าบรรจุกีฬา

วันนี้ครับเราเชิญผู้ที่คลุกคลีอยู่ใน

คนที่ติดตามชมการถ่ายทอดสดมวยไทย
ก็คงจะคุ้นเคยเสียงบรรยายของพี่เขาด้วยนะครับ

ผู้บรรยายและก็พิธีกรมวยไทยชื่อดัง
ไม่รอช้าครับไปพูดคุยกับเขาดีกว่าครับ
ดูข่าวเรื่องกุลคแมร์แล้วเป็นไงครับ
เป็นอาทิตย์เลย วันนี้เลยอยากเรียก ครับ

มองพี่อยู่ในวงการมวยรู้จักกุลคแมร์ไหม?

ผมว่าพี่ก็ต้องถามผมเหมือนกันผมรู้จักไหมผมตอบผม ไม่รู้จักเหมือนกันจะถาม น้องจี

แต่ว่าก่อนที่น้องเจจะเชิญมาออกรายการพี่ไปหาข้อมูลมาแล้ว ครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

เขาก็บอกว่าคือมวยไทยของเรานี่แหละ

จัดชกกันทุกบ่อยบ่อยไหมจัดชกกันบ่อย

คนที่กัมพูชาเขาอุตส่าห์บอกว่าเป็นต้นตำรับของมวยไทย
เขาคนรุ่นใหม่

แต่ว่าจริงจริง ตัว นักมวยเขา บอกมาแล้ว ไงเขาแบบเป็นคนไทยไง อย่าไปเอาโซ ช่งโซเชียลอ่าอ่า
ก็เพิ่งออกมายอมรับไงว่าเป็นคนไทยทำ เออโลกโซเชียล ครับ
บางทีบางครั้งเหมือนเหมือนเราอ่านนิทานสมัยเด็กๆ
กระต่ายตื่นตูมทันหรือเปล่าไม่รู้นะ มะพร้าวตกตุ๊บมากระต่ายวิ่งแล้ว อืม ครับ
มันตื่นตัวต้องระวังต้องระวังมันต้องเช็คเนาะ
ข้อมูลมันเยอะอะไรเงี้ย เออ อต้องชิง ระวังครับอ่าบางที บางครั้งรู้อยู่แล้ว
พี่ทำมวยไทยเขมรปะทะมาอยู่ช่องหนึ่งแล้วโลกโซเชียล
เรือไทยกับเขมรเนี่ยโอ้โหยอดจะพุ่งพุดพัดพุดพัดมาก
ลองดูไทยรัฐลองทำมวยไทยปะทะเขมรสามยกดูเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่นกมาทำให้ไทยรัฐให้ เออลองดูว่า อ๋อ
กระแสตอบรับระหว่างนักมวยไทยกับเขมรเวลาชกกันนี่
กระแสมากน้อยขนาดไหนลองน้อง เจลองไป ลองไปดูโอ้ ไม่มันยิ่ง
ยิ่งกว่าไทยกับพม่าอีกเหรอ รอเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวนี้มี โอ้ยเยอะ
น้องชาวกัมพูชานี่ดูช่องไทยรัฐดูมวยไทยดูมวยตู้นี่เยอะจริงๆ
ลองไป สำรวจดูเสาร์อาทิตย์ ครับ หาข้อมูลได้เลย อ๋อ ครับ เออ
แล้วเอาจริงสุดท้ายเนี่ยสรุปมันก็คือมวยไทยใช่ไหม
เพราะว่าเราเห็นกฎิกาคือเจ๊ก็ไปดูเหมือนกันก่อนที่เราจะคุยกัน
คือมันก็เหมือนคล้ายแบบมันจะเป็นจะเป็นชายาก็ไม่เชิง
แต่มันก็จะเป็นท่าอะไรของเขาอะ บ้านเราเนี่ยแถบ อาเซียนบ้านเรา
เอเชียบ้านเราเนี่ยวัฒนธรรมมันก็คล้ายๆกัน ถูกไหม
ก็เรียกแยกกันไปเอายกตัวอย่างง่ายเซปักตะกร้อ
ก็เอามาเลเซียกับไทยมารวมกัน ถึงจะเป็นเซปักตะกร้อถูกไหม
เออใช่ใช่ใช่ ชินลง เออเออ อ่าพพม่ามีอะไร เชือก
มีมวย คาดเชือกเอา ใจเย็นๆเอามวยก่อนพม่ามีมวยคาดเชือก ใช่ ใช่
ลาวมีมวยลายลาว กัมพูชาคุณ ขแมเราก็เพิ่งได้ยินถูกไหมอืม
ครับ เขาก็จัดกันทุกวันนะที่บ้านเราแล้วอะไรกัน อืมอืม
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็มันก็คล้ายๆกัน เออ เออ เออก็ จริงนะครับ
เพราะว่าที่ ฟิลิปปินส์มีวูซูวูซูก็เตะมันเหมือนเหมือนมวยเหมือนกันนะอะถูกต้อง
ทักษะคล้ายๆเรา ไอ้พวกเนี้ยมาแป๊บเดียวมันก็ไปแป๊บเดียว อ่าครับ
กีฬาก็เหมือนกันมันวูบวาบ น้องเจทันใช่ไหมชิงลงทันไหม ครับ
โอ้ทัน ทันครับทันครับ ทัน ยี่สิบอ่าตะกร้อวงทันไหม อ่ามันก็ไม่ต่างไอ้กุนขแมร์เนี่ย
อ้าวแล้ว เออ ถามว่าบ้านเราเคย จัดไหมไอ้กีฬาพื้นบ้านไอ้กีฬาที่มันจะจ้องกันจะเอาเหรียญน่ะ
ก็มี พี่นกใช้คำพูดแรงหรือเปล่าจ้องกันจะเอาเหรียญในซีเกม
ก็ตอนนั้นซีเกมตอนนั้นเจ ทันอ่าสองพันเจ็ดไง อ่า อ่า
เราก็หมักลุกไง ลุกไทยก็มี ตอนนั้นอะเออ อ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดถามว่าเบื้องลึกเบื้องหลังพวกนี้ถามพี่นกใน
สมัยที่ทำข่าวน่าจะทำหลากหลายเหมือนกัน ครับ
พวกนี้เวลามีกีฬาพื้นบ้านที่มันไม่ใช่กีฬาสากล
เพราะคืออย่างนี้เรารับได้นะถ้ามีกีฬาพื้นบ้านบรรจุเข้ามา

คราวนี้พอมันหายไปแล้วมันกลายเป็นกีฬาพวกนี้สอดแทรกขึ้นมาเบื้องลึกเบื้องหลังมันทำเพื่ออะไรกัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราเล่นกีฬาสีคุณครูในในโรงเรียนกีฬาสีนี่หวังอะไร
ตอนเด็กๆน้องน้องเจอยู่สีเหลืองสีเขียวสีส้มนี่หวังอะไร
พี่ย้อนถามตับสังคมย้อนถามกับน้องเจเลยว่าเขาหวังอะไร

เขาไม่ได้ปลูกฝังให้เด็กรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเล่นกีฬา
ถูกไหม อ้าวนี่นี่อาจจะพูดตรงๆแรงๆนะ ครับ

อยากให้ลูกเล่นกีฬาแต่จริงแล้วอยากให้ลูกได้เหรียญทองอย่างเดียว
ทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนได้เหรียญทอง
เคยเห็นผู้บริหารคณะโอลิมปิกอยู่คนหนึ่งสมัยทำทำข่าวซีเกม
ไปนั่งดูเซปักตะกร้อเป็นกีฬาที่พี่นกโปรดปรานมาก อ่าครับ
ผู้บริหารในสมาคม คณะกรรมการโอลิมปิกไม่อยากเอ่ยชื่อนะ
ไปตะโกนด่าฝั่งตรงข้ามไอ้หัวล้านไอ้หัวล้าน
เพื่อเขาไม่ให้ให้เขาเสิร์ฟไม่ให้มีสมาธิในการเล่น
พี่นั่งมองข้างๆโอ้โหนี่ผู้ใหญ่ในในวงการกีฬาบ้านเราวะ
แล้วมันจะเป็นตัวอย่างให้เด็กได้ไง แล้วมันจะสอนเด็กๆได้ไงวะ
มันต้องปลูกฝังใหม่เหมือนพี่ย้อนไปกับน้องเจบอกว่าเฮ้ย ครับ
ธรรมเนียมการดูกีฬาบ้านเราจำได้ไหม
เจอยู่ไหนเอาบัตรมาให้ผมหน่อยมาส่งหน้าสนาม
ฟุตบอลอย่างเงี้ยมันใช่เรื่องเหรอ
เขาลงทุนกันเท่าไหร่เขาทำกันเท่าไหร่
เราอย่าไปพิอย่าไปคิดแค่แค่แค่ปลายเหตุ
คือเหรียญทองคือจำนวนเหรียญแล้วชนะเลิศแล้วมีความสุข

เอาย้อนกลับไปบ้านเราตะกร้อวงเป็นไง

กีฬาอาจจะได้พูดให้น้องๆเห็นว่าเอ้ยนี่คือภาพที่เรามองว่าการพัฒนาคืออะไร อย่าไปให้
มูลค่ากับบางสิ่งบางอย่าง

มวยไทยกับกุนขแมร์อันไหนมีค่ามากกว่ากัน

คือถ้าในมุมเรา คนไทยแล้วบอก

คำไหนที่ชาวโลกเขาเสพมากกว่ากัน

อ่า อ่าเพราะทุกคนเอาเราสองคนไม่ต้องตอบแล้วว่า
คนที่ ฟังตามก็คงรู้ อืมครับอ่า ให้ให้ ทางบ้านแฟนๆ ของไทยรัฐเขาตอบกันแล้วกัน นะครับ

แต่ว่าให้สองคำนี้เป็นคำ บริโภค

นะครับแล้วก็โอ้โหเอาจริง

แล้วเขาก็ยอมรับว่าสุดท้ายทุกคนที่จะผ่านคิกบ็อกซิ่งต้องฝึกมวยไทย

หลายๆชนิดกีฬาก็ต้องมาฝึกมวยไทย
จากแนวตั้งไปสู่แนวนอน แต่ว่าวิธีโปรโมทการมอบรางวัลเขาอาจจะจูงใจเยอะกว่ามวยไทย
โลกเขากว้างกว่า เราก็ต้องยอมรับในมุมที่แง่ดีของเขา ถูกไหมครับอ่าอ่าครับครับฉะนั้นตอนนี้เราก็อาจจะไม่ต้องมานั่งถกเถียงกันแล้วในมุม มองพี่นกว่า ช่างมันอะไรเกิดก่อนเกิดหลังอะไรจะไม่ ครับ อืมอืม
มันคืออะไร แล้วก็จริงๆถ้าเกิดว่าพื้นฐานมัน มันเป็นการแลกเปลี่ยนกันมาสมัยก่อนเนาะถูกต้อง
ศิลปะการต่อสู้มันคงไม่ได้เอามาฆ่าฟันกันเหมือนที่
เกิดมาก็ไม่ได้ใส่นวมนะน้องเจนะ
เกิดมาด้วยมวยมวยกำปั้นดิบๆแล้วเป็นเป็นผ้าได้ดิบ
พัฒนามาใส่นวม เวทีก็ไม่ได้เวทีที่มีเชือกนะสมัยก่อนใช่ไหม ครับ ก็
ไม่รู้หรือนายขนมต้มดินายขนมต้มขึ้นมามันจะเป็นเวทีสี่เหลี่ยมได้เลยเหรอ
มันไม่ใช่มันก็ต่อยกับลานวัดลานย่าลานกีฬาเนี่ย
ใช่ไหมครับ นั่นคือการพัฒนาแต่ว่าพัฒนาไปในทางที่ดี อ่ามันก็ปรับกันมาครับ
แต่นี่เราไปให้มูลค่าคำว่ากุนขแมร์แล้วพากันดึงถอยหลังเพื่อจะกลับไปนับหนึ่งใหม่
พี่ว่ามัน ไม่ใช่แต่ผมแต่ผมไม่ได้ดูถูกพื้นฐานของคนนะ อืมครั
มันเริ่มมาจากกอไก่ จนถึงฮอนกฮูกประถมมัธยมมต้นมปลายไปมหาลัยก็เป็นตามลำดับขั้น
แต่ว่ากีฬามันคือการมองและการพัฒนา แต่เราไม่ได้ลบล้างพื้นฐานที่มันถูกต้อง
กีฬาบางชนิดตอนนี้ในวงการมวยนี่มีการยุคเป็นปลายุคปลาสองน้ำกำลังเปลี่ยนถ่าย
ถามว่าบางชนิดกีฬานี่ถูกตามธรรมเนียมของมวยไทยไหมก็ไม่ถูกนะ
แต่ว่าถามว่าพัฒนาแล้วดีไหมดีมูลค่าเงินรางวี่รางวัลเยอะขึ้น
แต่เราอย่าไปมองพื้นฐานความถูกต้องของความเป็นแก่นเนื้อของวงการกีฬาชนิดนั้นๆ
ถูกไหมครับน้องเจทำฟุตบอลสันทัดในเรื่องของฟุตบอล
น้องเจต้องรู้ว่าวงการบอลนี่แก่นเนื้อแท้ของฟุตบอลเขาทำอย่างไร
มารยาทในวงการฟุตบอลนี้เป็นอย่างไร ถูกไหมครับ อ่าแค่แค่นั้นเอง ครับอ่า
งั้นเดี๋ยวเรากลับมาถ้าเป็นอย่างนี้สุดท้ายเนี่ยเขาไปทะเลาะกันตรงไหน
มันต้องเริ่มต้นจากมนตรีซีเกมป่ะมันถึงเกิดเรื่องราวที่อะ ถึงก็กระจายออกมาแล้ว ก็มาเป็นข่ก็นี่ไง ก็นี่เนี่ยที่
พี่พี่อธิบายให้น้องเจฟังว่าแฟนๆไทยรัฐกีฬาว่า
พื้นฐานของแต่ละคนการสอนปลูกฝังเด็ก ตั้งแต่วัยกระเตาะยันถึงเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
แม้กระทั่งมนตรีซีเกมเองคุณก็ต้องวางบรรทัดฐานให้มันแน่น
และเป็นรูป อธรรมอย่างชัดเจน เอาง่ายๆเลย อืม ครับ
เอากีฬาหลักสิ หลักส ยกน้ำหนักเป็นกีฬาหลักไหม
มีในโอลิมปิกไหม อ่า อ่าแล้วอีกหลาย ๆ ชนิดที่น้องจีลองคิดดูลองลอง

คนที่เล่นกีฬาคือการพัฒนา
เพิ่มแล้วมีคุณภาพถือว่าดี อ่า
เพิ่มแล้วไม่มีคุณภาพก็ตัดออกไป
ส่วนจะไปถอยหลังกลับมานับหนึ่งใหม่
เราก้าวมาเป็นขั้นที่สิบ สิบเอ็ดแล้ว
จะไปเริ่มหนึ่งใหม่เพื่อไปลดตัวตรงนั้น

มันกลายว่าแต่ละชาติเจ้าภาพเนี่ย
ก็จะเป็นลดคุณค่าของมหากรรมกีฬาซีเกม

ทำไมมันไปลดมูลค่าให้มัน drop ลงล่ะ

คุณจะเพิ่มจะลดจะเอาเหรียญ
อะไรกีฬาพื้นบ้านอะไรผมไม่ว่า
แต่สิบกีฬาชนิดนี้ต้องมีไว้

บาสเกตบอลไม่มียกน้ำหนักไม่มี
จะเดินยังไงนักกีฬาที่เขา
ส่งลูกส่งหลานไปเรียนบาสเกตบอล
ส่งลูกส่งหลานไปฝึกยกน้ำหนัก
เขาจะต่อยอดยังไง เอออันนี้

ถูกไหมครับ คุณจะเพิ่มกีฬาพื้นบ้าน อ่า

แต่อย่างน้อยคือแก่นของมันเนาะอย่างที่เราบอกว่ามัน

มันทำให้เกิดการพัฒนาในระดับสากลวงกว้างอ่า

ซีเกมสองครั้งใช่ไหม สอง ใช่ สองปีครั้งใช่

เพราะว่าอย่างบางกีฬาพอมันหายไปอย่างเช่นเอากลับมาที่ไอ้กุลคแบร์กับมวยไทยเนี่ย
พอมันกลายว่ามันก็ต้องยืนหยัดในความถูกต้องในความเป็นสากล
เพราะว่ามันไม่ได้เข้ากับสหพันธ์ใช่ไหม
ใครไปแข่ง มันก็อาจจะมีผลเรื่องของการโดนแบนจากองค์กรแม่
แต่ว่าได้ข่าวว่าประมาณเจ็ดแปดชาติเขา น่าจะมีการพูดคุยในเชิงแบบ

ของเราเนี่ยเราส่งแข่งไม่ส่งแข่งเนี่ยในมุมมองพี่นกนะ
มันมีผลยังไงสมมุติว่าถ้าเราไปส่งแข่งมันก็มันก็ผิดกฎเขาอยู่แล้ว
มุมมองพี่มันคือเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องอะไรก็ว่ากันไป
อันแรกยึดความถูกต้องไว้ก่อนครับ ความถูกต้องเพื่อก้าวไปข้างหน้า
ไม่ใช่ความถูกต้องแล้วไปไปลดระดับผมว่ามันไม่ถูก
ความถูกต้องฟุตบอลมีอะไรบังคับฟีฟ่า ถูกไหมครับ ใช่

แต่ละสมาคมแต่ละสมาคมมี องค์กรรองรับอยู่
ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยึดองค์กรเพื่อต่อยอดไปข้างหน้า
ผมว่าคุณคแมร์ก็มีแค่กัมพูชาครั้งเดียว เที่ยวหน้าก็ไม่มี

มันก็ อืมก็เอานักตะกร้อเนี่ย ไปเตะชัตเทิลค็อกหลายๆคน
อย่าไป อย่าบอกว่าไม่ให้ราคาก็ไม่ได้

ถ้าเป็นกีฬาหลักๆผมอยากให้ความสำคัญ

แล้วใครจะส่งแล้วคุณจะเอาอะไร องค์กรไหนรองรับ

สมาคมในเมืองไทยสมาคมมวยยังตีรันฟันแทงทะเลาะกันยังไม่เลิกเลย

อันนี้เราเรามองแค่ซีเกมนะถ้าเราไปโอลิมปิกมวยไทยจะบรรจุโอลิมปิก
ผมยังว่าในสมาคมประเทศไทยนี่คุณจะเอาสมาคมไหนส่ง

นั่นน่ะสิเออพอฟังตามแล้วเรา ลืมคิดถึงเรื่อง นี้ไปนะ อ้าว อ้าวอ้าวถูกไหม
เขาบอกว่ามวยไทยเอออย่าไปสนเลยคุณกับแม่อ้าวแต่ถ้าโอลิมปิกได้บรรจุที่สหรัฐอเมริกามีข่าวมาแล้วนะ
เขารับรองแล้วนะ สมาคมไหนจะส่งมวยไทยเข้าการแข่งขันโอลิมปิก
เจเป็นนายกสมาคมพี่เป็นนายกสมาคมน้องๆนั่งนี้อีกสามไม่รู้กี่สมาคมพี่พี่ไม่อยากจำแล้ว
เพราะมันขึ้นมาเป็นดอกเห็ดไปหมดต่างคนต่างตั้งต่างคนต่างมีเหตุผล อาจจะเอาตรงไหนส่ง ครับ

ไปทะเลาะกันเรื่องนู้นดีกว่า เออไปทะเลาะกันหาเตรียมเตรียมโอลิมปิกดีกว่ามั้งดีกว่าไหม อืมครับ

หลังจากนี้คือมันทำให้ชาติสมาชิกเนี่ย

เราก็เป็นชาติสมาชิกอยู่ในอิสมาอยู่แล้ว

ผมว่าเที่ยวนี้เที่ยวเดียวก็เลิก อ่า

อย่าตกใจดูโซเชียลก็อย่าตกใจ

นะครับมองไปข้างหน้ากีฬาคือการพัฒนาครับน้องเจครับ

ไม่ใช่กีฬาถอยหลังลงคลอง

รักมั่นคงสักวันหนึ่งเขาก็เบื่อ

ครับ อะจบเรื่องกุนขแมร์ไปแล้ว นะครับครับ
ก็ว่ากันไปอย่างที่พี่นกบอกนะครับ

อยู่ที่ว่าเราเองเป็นคนเสพสื่อ

เพราะสุดท้ายเนี่ยแนวทางมวยไทยมันชัดแล้ว
ซึ่งตอนนี้ถ้าพูดถึงมวยไทยเราต้องเข้าโฟกัสเรื่องนี้เลยครับ
ก่อนเนี่ยเราโหคุยกันบ่อยแล้วพี่นกจะพูดตลอดว่าถ้ามวยไทยเนี่ยมันไปคาบเกี่ยวกับเรื่องของการพนันมากเกินไปมันจะเสียเรื่องศิลปะการต่อสู้

มันมากนะครับคนไทยต่อยกับต่างชาติอะไรอย่างนี้

ในยุคปลาสองน้ำขออนุญาตใช้คำนี้
ในยุคปลาสองน้ำพี่โชคดีเป็นคน

พี่นกยุคกลางๆ บางเรื่องก็ถูกต้อง
อย่างที่พี่นกย้อนไปคำถามแรกที่น้องเจบอกว่า
แก่นแท้ของวงการมวยคืออะไรเราก็ต้องรักษาไว้

ปีสี่สองมันอาจจะล้าหลังแหละบางข้อ
แต่ว่ามันก็ต้องรักษาเอาไว้

ถ้าละเอียดละเอียดจริงๆแล้วมันจะเข้าเข้าลึกจริงๆ
มวยก็มีกี่ประเภทประเภทหนึ่งประเภทสองประเภทสามประเภทสี่
หนึ่งก็คือมวยไทยสองมวยสากลสามมวยอีกข้อหนึ่ง
สี่ก็กำลังที่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่เนี่ย
มันต้องได้รับอนุมัติภายใน สามสิบ วัน
ก่อนที่จะได้ ดำเนินการแข่งขัน อ๋อ
มันมีกฎละเอียด เยอะมาก แต่ว่า มันก็เกิดขึ้นมากัน

นานแล้วนานแล้วมีเกิด มาแล้วแล้ว แต่ จริงๆมันดูสนุกนะ
แล้วน้องเจว่าสนุกไหมคนรุ่นใหม่เข้าไปดูสนุกไหม

เพื่อให้มันเกิดความชัดเจน คือเรื่อง

แต่ว่า เปลี่ยนแปลงไปแล้วเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี อืม

ที่มันเป็นแก่นก็อยากให้ยึดไว้เท่านั้นเอง

ผู้บริหารเข้ามาในวงการมวยก็ต้องรู้แก่นเนื้อของวงการมวย
ไม่ใช่ว่าประเพณีวัฒนธรรมบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำมา

คือยังไงต่อยให้มันมันก็ต้องการให้คนมาดูนั่นแหละ

แต่อะไรที่มันยังเป็นศิลปะวัฒนธรรมของเรา

แต่ไม่ว่าไม่ใช่ว่าจะถูกทุกหมดทั้งข้อทุกข้อ ไม่ใช่ถูกทุกข้อ เรื่องเงินทองใครก็อยากได้เงินทองเป็นสิ่งสำคัญใครก็อยากได้แต่ว่าเม็ดเงินที่มอบให้เขาแล้วเขาจะมีความปลอด อืม ครับ
นวมที่มันบางเกินไปไหม
นักมวยกระดูกนิ้วนางนิ้วก้อยนี่ต่อยไปโดนศีรษะ

กระดูกร้าวกระดูกแตกหมดนะ

สมมุติว่าไม่ได้ดูแลร่างกายตัวเองเนี่ย

เรื่องแพทย์อีกเรื่องหนึ่งเป็นสิ่งสำคัญน้องเจ โอเคเอ่อ

นวมถ้ามันเป็นนวมที่เป็นเฉพาะทางกับกีฬาประเภทหนึ่ง
แล้วมันถูกมาใช้กับกีฬาอีกประเภทหนึ่งเนี่ย

สุดท้ายยิ่งเป็นมวยเนี่ยคือหมัดมันมีโอกาสที่จะต่อยย้ำไปย้ำมาแล้วมันมีนับแปดด้วย

แล้วจุดประสาทนี่นี่ นี่นี่ทั้งนั้นเลยนะครับ ครับครับ
คือเขาจับจับแพ้เลยมันก็จะเซฟกว่า
ดูกีฬาให้สนุก ดูให้มีความสุข
ข้อสำคัญนักกีฬาต้องปลอดภัยด้วย นะครับในความคิดของพี่นะ
พี่เป็นห่วงนะนักมวยที่มันใช้พลังงานเยอะๆ
กลัวมันจะไม่ได้ใช้สตังค์เลิกมวยไปมันอาจจะเมาหมัด

ไม่ใช่ชกเลิกแล้วก็จ่ายเงินกันไป
คุณต้องเอ้ยสามเดือนคุณเช็คหน่อยดิร่างกายคุณเป็นยังไง
อย่าไปมองข้ามนะครับเรื่องนี้ เป็นห่วงสุขภาพนะ ครับอ่า อ่าก็ จริงครับใช่ ใช่ใช่คือมันมันสะสมแล้วก็ พอแก่ตัวไปการฟื้นตัวของร่างกายมันไม่เหมือนเดิมเนาะ อืม อืม ถูกต้อง อ่า ดูนักมวยดังๆระดับโลกที่นั่นขนาดเขา มีเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬา เทคนิคเข้ามากับ มูฮัมหมัดอาลีอะดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ ลองดู นี่อย่างที่พี่ว่าโอ้ ก็จริงครับ อืม

ข้อสำคัญต้องให้ความสำคัญเรื่องของความปลอดภัยของนักกีฬาด้วย